ตามของหายก็ตามได้ขุดประวัติ
คนที่คิดว่าจะขุดไม่ได้ก็ขุดเจอ

ล่าสุดเขาก็เลยอยากจะอาศัยพลังโซเชียลเนี่ยนะคะ
ช่วยตามคนก่อเหตุมาให้หน่อย

ขับรถไปรับน้ำมัน

หน้าโดยที่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น

เอาท่อเหล็กอะค่ะฟาดเข้าไป
ที่ศีรษะคุณลุงเลยเย็บเข้าไปสิบเข็มนะคะ
รู้สึกว่าข้างในเนี่ยมีบาดแผลค่อนข้างจะร้ายแรงอยู่เหมือนกันนะคะ
ก็มีการไปแจ้งความกันด้วยทางโลกโซเชียลเขาก็เลยช่วยกันแชร์
จะได้หาตัวคนทำผิดเนี่ยมารับผิดหน่อย นี่เป็นเหตุการณ์ที่นายธีรพัฒน์
ถนอมศักดิ์นะคะถูกคนขับรถพลิกอัพโตโยต้าสีขาว
เขาบอกเขาจำทะเบียนได้แค่สามตัวก็คือสองสองห้า
รถพลิกอัพเนี่ยมาปาดหน้ารถเขาแล้วก็ใช้เหล็กแป๊บตีเข้าไปที่ศีรษะ
เหตุการณ์วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเนี่ยตามที่ขึ้นเลย สองทุ่มหนึ่งนาที
ค่ะ สายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็โทรไปสอบถาม
นายธีรพัฒน์คนขับเนี่ยนะคะเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
คืนเกิดเหตุตัวเขาเนี่ยไปรับน้ำมันเอทานอลจากอำเภอพนม
โอ้นี่ไงเห็นยังคือตีกันอย่างนี้เลยอะ
คือปีนขึ้นมาแล้วก็เนี่ยค่ะ ตีกันรุนแรง

ธีรพัฒน์คนนี้เขาบอกเขาไปรับน้ำมันเอทานอลจากอำเภอพนมสารคาม
จังหวัดฉะเชิงเซาจะเอาไปส่งที่คลังน้ำมันบางจาก
พระขนงกรุงเทพทีนี้ขับมาตามทาง

จังหวะกำลังข้ามสะพานแม่น้ำบางปะกงค่ะคุณผู้ชม
อยู่ก็มีรถพลิกอัพมาปาดหน้าเขา
เขาบอกโชคดีนะที่เขาเบรกทันนี่
ทางซ้ายเนี่ยเป็นคลิปจากหน้ารถ
นี่นี่ปาดมาแล้วก็จอด
ก็ถือว่ายังปาดไม่ได้กระชันชิดมากแต่ก็งงว่า
ทำไมอยู่มาปาดแล้วก็มาจอดกัน
นายธีรพัฒน์คนนี้เขาก็เลยเปิดประตูลงไปถามว่า

กูไปทำอะไรให้มึงเขาถามแบบนี้
เท่านั้นแหละค่ะคู่กรณีก็เลยด่ากลับมาด้วยถ้อยคำหยาบคายถึงบรรพบุรุษ
แล้วก็ไม่ได้บอกถึงสาเหตุด้วยว่าสรุปแล้วไปทำอะไรให้

คือเอาเหล็กแป๊บมาทุบตีจนบาดเจ็บ
นายธีรพัฒน์เขาก็เลยขับรถไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรแสนภูดาษ
แต่ว่าตำรวจไม่รับแจ้งเพราะบอกว่าตรงนั้นไม่ใช่พื้นที่รับผิดชอบ

แต่ว่ามีการประสานเจ้าหน้าที่กู้ชีพให้นำตัวนายธีรพัฒน์ไปรักษาที่โรงพยาบาลพุทธโสธร
แพทย์ก็เย็บแผลไปกว่าสิบเข็มที่คิ้วขวานะคะคิ้วแตก
เนื้อด้านในหูขวาฉีกขาดด้วยมึนศีรษะแล้วก็มีอาการเจ็บหน้าอกค่ะ
วันรุ่งขึ้นแพทย์ก็อนุญาตให้นายธีรพัฒน์กลับบ้านได้
นายธีรพัฒน์เขาก็เลยเดินทางกลับไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรเมืองฉะเชิงเซา
ซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุอีกครั้ง ก่อนที่จะกลับไปพักรักษาตัวที่บ้านในจังหวัดชัยภูมิค่ะ